ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคราวนี้เป็นกรุแตกฮะ
ค่ะอ่าวัดที่พิศนุโลกนะครับทุกผู้ชมครับ
วัดสุดสวาสตร์นี่ทางวัดเนี่ย
จ้างรถแบ็คโฮกับรถบรรทุกมาขุดมาขนเศษหินเศษดิน ตรงนี้เป็นวิหารกับฐานดินเจดีย์เก่า เดี๋ยวจะสร้าง ค่ะ
ตำหนักสมเด็จพระนเรศวร ขุดไปขุดมานี่ฮะท่านผู้ชมครับ ไปเจอไหเก่าแก่มันแตก อ่า เจออะไรคะเนี่ย
อยู่ใต้ดินแล้วพระเต็มเลย พระเครื่องแต่ดูไม่ค่อยออกเลยเป็นพระรุ่น
คือที่เขาดูดูกันเนี่ยเขาบอกนี่สมเด็จนางพญาเลยนะ
เป็นหนึ่งในพระดังเลยนะฮะสมเด็จนางพระยาเลยนะครับ
ที่เหลือจะมีพระพุทธรูปองค์เล็กขนาดสักประมาณสามนิ้วเนี่ย

คนงานกับชาวบ้านแล้วก็พระเนี่ยมาช่วยกันขุดช่วยกันคุ้น
คุยหาเนี่ยนะฮะไม่ได้เก็บไปเอาส่วนตัวนะ
เอาไว้ก็คือหาไว้ของวัดนั่นแหละ

คือสมัยก่อนเวลาเขาสร้างโบสถ์สร้างวิหารเนี่ย
ส่วนมากจะฝังพระนะพระเครื่องต่างเนี่ย

พอขุดพื้นที่ที่เป็นวิหารเก่าฐานดินเจดีเก่าเนี่ย

อยู่ที่อำเภอเมืองพิศนุโลกนะฮะ
ท่านบอกว่าหลังจากรถแบ็คโฮลขุดดินลงไปเนี่ย

ทำการปรับปรุงสถานที่ขุดลงไปลึกสักประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
แล้วหายเนี่ยมันแตกแล้วแล้วมีพระเครื่องอยู่เต็มเลยนะ
ก็เลยให้คนมาช่วยกันเอาขึ้นมา
เดี๋ยวจะนำไปให้ประชาชนเนี่ยได้กราบไหว้บูชากันนะฮะ
ที่เหลือนะถ้าเกิดใครอยากจะเช่าบูชา
อันนี้ทางวัดก็จะเปิดให้เช่าบูชา
เพื่อนำรายได้มาสร้างพระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช คงจะยุคปีหนึ่งเจ็ดนะ ที่เขา สร้างหาสร้างวิหารกันนะนะ อ่าประมาณปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด

แต่ก่อนนี้ยังไม่ได้เป็นวัดถูกต้อง

ฉยๆเนาะแล้วก็ มาสร้างแล้วก็เสร็จสร้างวิหาร อืม
แล้วก็เพื่อจะ ทำวัดสวดมนต์กัน

มาทำบุญทำวัดสวดมนต์กันเยอะทุกวัน

ปีหนึ่งเจ็ด อ่าปีหนึ่งเจ็ดนะนะ อ่า

ได้สร้างพระตำหนักสมเด็จ

อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
แตกอะ จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะฮะ อ๋อคือเป็นแบบนี้ นี่เองอ่า